พาลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
ไปดูเหตุการณ์ยิงกันตายเกิดขึ้นที่อำเภอลานสการ
ซึ่งผู้เสียชีวิตเป็นลูกจ้างของเทศบาลตำบลลานสกา

คุณผู้ชมเรื่องราวเป็นมาเป็นไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ

ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชก็ไปตรวจสอบนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือริมถนนคอนกรีตบริเวณหน้าบ้านพัก

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้สักประมาณสามทุ่ม
ผู้เสียชีวิตก็คือนายอัธพรสินทูอายุสามสิบแปดปี
คนนี้เขาเป็นลูกจ้างสำนักงานเทศบาลตำบลลานสกา
สภาพศพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงก็คือนอนคว่ำ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองสั้น
เข้าที่หน้าอกแล้วก็ท้องสองนัดแล้วก็เสียชีวิต
ใกล้กันยังไปพบกับรถกระบะอิซูซูสีดำของผู้ตายจอดอยู่ด้วย
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นใครเป็นคนยิงผู้ตาย
เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
ทราบว่าผู้ตายคือมีปัญหาทะเลาะกับภรรยามาก่อน
แล้วภรรยาเนี่ยก็หนีมาอยู่บ้านเป็นบ้านของพ่อแม่ของภรรยา
ผู้ตายขับรถกระบะจากบ้านพักในอำเภอลานสกา
มารับลูกสาววัยสองขวบตอนที่เมียหนีออกมาเนี่ยเอาลูกสาวมาด้วย
แล้วปรากฏว่าตอนที่ไปจอดรถห่างจากบ้านพักเนี่ย
บ้านพักของพ่อแม่ของฝ่ายหญิงสักประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นนะคะ
ปรากฏว่าจังหวะที่ผู้ตายจอดรถจู่ก็มีญาติของฝ่ายภรรยา
ซึ่งเคยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเดินเข้ามาหา
แล้วใช้อาวุธปืนลูกซองที่พกมาด้วยเนี่ยนะคะยิงใส่นายอัธพรจนกระทั่ง
นายอัธพรล้มฟุบลงเสียชีวิตคาที่จากนั้นก็หลบหนีไป
ล่าสุดตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้ว
ว่าเป็นใครจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้เร็วที่สุดค่ะ